เป็นเงินที่คุณลุงคนนี้ต้องเอาไปจ่ายค่าลอตเตอรี่เพราะลงทุนมาแบบนี้
แต่โดนชิงทรัพย์ไปก่อนแล้วตกลงเป็นพ่อค้าด้วยกันหรือเปล่า
ไม่ใช่จับตัวได้แล้วจับตัวคนร้ายได้แล้ว
โอ้โหคุณผู้ชมต้องบอกว่าประวัติเนี่ยโชคโชนมาก
โชคโชนซะจงอยากให้อยู่ในคุกไปจนตราบชั่วนิรันดร์เลยก็ว่าได้
เอาเมื่อวานนี้คุมตัวนายประยงภาคีสุกหรือว่าเตี้ย
วัยหกสิบสามปีนะคะเป็นผู้ต้องหาที่ใช้อาวุธปืนยิงนายสุนทรพรมคีรี
วัยห้าสิบหกปีพ่อค้าลอตเตอรี่ชาวอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ชิงทรัพย์เข้าไปเอาแผงลอตเตอรี่เข้าไปทั้งแผงเลยด้วยนะคะ
ตำรวจไปจับตัวได้ที่บ้านพักในอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ของกลางอยู่ครบเลยค่ะมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินดำ
ทะเบียนหนึ่งกตแปดเก้าเก้าสามพระนครศรีอยุธยา
เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าที่ใช้ในวันเกิดเหตุแล้วก็เงินสด สองหมื่นสองพันยี่สิบ บาท
สลากกินแบ่งรัฐบาล ยี่สิบเก้า ฉบับ ไม่เจอปืนค่ะ เพราะเขาบอกว่าปืนอะโยนทิ้งใส่หลังรถพ่วงที่จอดอยู่ข้างทางจังหวะหลบหนี
แต่ตำรวจไม่เชื่อ เขาถูกพาตัวไปทำแผนนายเตี้ยเล่าให้ฟังบอกว่า เล็งมานานแล้วพ่อค้า ลอตเตอรี่คนเนี้ย ขี่ตามมาเลย ขี่ตามในจังหวะที่เหยื่อเนี่ยตระเวนขี่มอเตอร์ไซค์ขายลอตเตอรี่แล้วก็ทำทีเป็นเรียก ครับ อ่าฮะครับ
ว่าจะซื้อลอตเตอรี่ จังหวะเลือกเลือกเนี่ยก็ควักปืนออกมาเลยจี้จะเอากระเป๋าเขาอันนี้คือ กล้องวงจรปิดภาพที่เกิดเหตุนะคะ ควักปืนออกมา เออเรียกลุง ลุงขอดูหน่อยจะซื้อ ลอตเตอรี่อย่างนั้นน่ะแต่ปรากฏว่าควักปืนมาจี้จะเอากระเป๋าเขาแล้วถามว่าทำไมต้องยิงเขาด้วยครับเออ เออ ตอนแรกเข้ามาเ ข้ามาเหมือนเป็นลูกค้าเนาะ เออ ครับ
ถามว่าทำไมต้องยิงก็เขาขัดขืนนะโอ้โห
ไม่ได้มีเจตนาหรอกนะแต่ขัดขืนก็เลยยิง
ข้อหาชิงทรัพย์ผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัส
โดยมีและใช้อาวุธปืนใช้ยานพาหนะให้พ้นการจับกลุ่ม

ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และข้อหาพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
อย่างที่บอกว่าประวัติโชคโชนมากทำไมรู้ไหมคะ
ทำไมคะเขาใช้เวลา ยี่สิบเอ็ด ปีอยู่ในคุกมาแล้วค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ร่วมกับพวกปล้นรถทัวร์ในท้องที่สภ.บางปะหัน
สารตัดสินจำคุกเก้าปีไม่พอ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดนจำคุกอีก สิบสอง ปี
คดีใช้อาวุธปืนชิงทรัพย์พยายามฆ่า
พ้นโทษมากุมภาพันธ์นี้เอง
เอาอีกทำเหมือนเดิมเด๊ะถึงบอกว่า
กินข้าวแดงในคุกเถอะค่ะน่าจะสบายใจคุณกว่า
ภรรยาของนายสุนทรผู้บาดเจ็บนะขอบคุณตำรวจมาก
แล้วก็นำดอกไม้มอบให้พลตำรวจตรีธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์

เพื่อขอบคุณที่จับตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
อยู่ในคุกตั้งยี่สิบเอ็ดปีเข้าซ้ำเข้าซาก
แสดงว่าชอบเพราะฉะนั้นก็ไปอยู่ที่ชอบนะ